มีเสียงคุยกันได้ยินเสียงคุยกันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กในห้อง เราก็เลยลืมตาขึ้นมาพี่แจ๊ค อืม
พี่แจ๊คเชื่อไหมผมเห็นคนคนแก่นะเป็นผู้ชายนะแต่ตัวเท่านี้ตัวเท่าฝ่ามือผม
แล้วเขาก็ตัวเหมือนเราปกติ เห็นชัดเลยพี่เป็นคนแก่ อ่า ครับ
กำลังขับรถกลับบ้านนะครับในช่วงดึกๆหน่อยนะฮะ
ไปเจอครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เป็นเป็นชาวต่างชาตินะครับ เดินอยู่ริมถนน ก็จอดรถเทียบ อืม
เขาเป็นรถกระบะสี่ประตู ไปไหนกันเวลาประมาณดึกแล้วเนี่ยไปไหนกันไปไหนเดี๋ยวผมไปส่งไหมเพราะว่ามันมันดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็ขึ้นบนหลังกระบะ ขับไปเรื่อยเนี่ยด้วยด้วยความคิดอะพี่
พื้นที่มันยังไม่ได้ถูกเปิดให้ท่องเที่ยวนี่ว่ะ

พอคิดได้พี่แจ๊ค ก็ชิดซ้าย เออ
แล้วก็หันไปดู หาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเดิมครับ
ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มแบบนี้เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนๆไปพร้อมๆกัน
เหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
ทางทีมงานของเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชม
เพื่อที่จะเชิญคุณผู้ชมนั้นมาพูดคุยกันในสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้ที่เขาจะมาป้อนความสยองให้กับทุกท่าน
เขารอพบกับคุณผู้ชมอยู่แล้วส่วนจะเป็นใครนั้นไปเจอกับเขาพร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุย
กับเราในรายการสถานีผีดุนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ท่านนี้เคยมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแล้ว
แล้ววันนี้เขาย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับข่าว

ยินดีต้อนรับคุณต้องข้าวหมูแดงครับสวัสดีครับผม

ข้าวมันไก่ นะฮะ ข้าวมันไก่พี่ครับผม

นะครับข้าวมันไก่ของคุณต้องนี่ก็จะขายช่วงกลางคืน

ประมาณสักหกโมงเย็นถึงสักเที่ยงคืน

นี่คือครั้งที่สองที่เรามานั่งคุยกันในสถานีผีดุ
แล้ววันนี้ที่สำคัญคือมาพร้อมกับเรื่องที่มันเป็นข่าว

ต้องบอกว่ามันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ

เหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญ

วันนี้เรื่องที่คุณต้องเอามาเล่าให้เราฟัง
ก็เกี่ยวข้องกับข่าวที่เป็นข่าวดัง

น่าจะ สิบเก้า ปีที่แล้ว

เราเชื่อว่าคนไทยทุกคนจำเหตุการณ์นี้ได้แน่นอน

คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่มาสถานีผีดุก็คือคุณต้องมาเล่าเรื่องทริปในความทรงจำ

แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องของย้อนรอยหายนะ

แล้วบอกว่าคนไทยจำเรื่องนี้ได้

ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยพี่

คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้น แน่นอนว่า สิบเก้า ปีที่แล้วก็คือย้อนไปเมื่อสักปี สองพันห้า

ผมเชื่อว่าทุกคนนึกได้เลยว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในประเทศเรา
ก็คือเรื่องของคลื่นยักษ์สึนามินะครับ

ผมเนี่ยบังเอิญว่ามีน้องสาวคุณพ่อนะครับ ก็คือคุณอา ที่เขาอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุ นะครับก็ อืม อืม

คุณอาคนนี้ครับ กับคุณพ่อเนี่ยก็คือห่างหายกันไปคือไม่เจอกันเลยประมาณสักยี่สิบปีได้มั้งเห็นพ่อว่า

คือวันดีคืนดีเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์มาที่บ้าน ก็ขอสายคุณพ่อผมเนี่ยแหละครับ ว่าขอสายพ่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนรับโทรศัพท์นะพี่แจ๊ค
ซึ่งเราก็สอบถามไปว่าอาใครครับพอดีพ่อยังไม่ตื่นอะไรประมาณนี้ ก็สรุปว่าเป็นคุณอาคนนี้ครับโทรเข้ามา พ่อมาคุย พ่อเราเนี่ย เหมือนรับโทรศัพท์แล้วตกใจอะ ว่าเอ้ยหายไปไหนมาอะไรประมาณนี้ครับก็สรุปเป็นอาคนนี้ อืมอืม
หลังจากที่พ่อรู้แล้วว่าอาอยู่ที่ไหนประมาณนี้ครับพี่แจ๊คครับแล้ว พ่อก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวเราจะไปหาอาเราที่ที่ใต้นะครับก็คือที่พังงาแหละพูดจังหวัดก็ได้ครับที่พังงา หนักอยู่ครับ ครับโอ้ หนัก
เพราะว่าวันที่ผมไปหลังจากเกิดเหตุไปสามวัน ผมไปพังงา ไปดูโอ้โหหนักหนักมาก หนัก
ครับ อ่าทีนี้ก็ไปกัน เราผมไปในปีเกิดเหตุเลยนะพี่แต่ ว่าเป็นเดือนช่วงช่วงน่าจะประมาณกลางปีได้ เราไปหาคุณ อาเรานะครับพอไปเนี่ย ผมก็ได้เห็นสภาพบ้านเมืองคือสภาพชุมชนที่เขาอยู่กัน คือมันเป็นต้องอืม อืม อืม อืมอืม
บ้านเรือนก็ มีปูนบ้างเป็นห้องแถวบ้างสังกะสีบ้างอะไรประมาณนี้ครับ

เสร็จแล้วเราก็เหมือนกับว่าเหมือนเราไปเที่ยวหากันนะพี่แจ๊ค

กลับมาทุกคนก็ใช้ชีวิตไปตามปกติเลย
แต่ว่า ในวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเป็นวันอาทิตย์พี่แจ็ค ครับ อืม ช่วงเช้า ๆอืมใช่
ก็ออกมาดูข่าวอะ ดูทีวีอะพี่ น่าจะประมาณสักผมจำเวลาไม่ผิดก็ประมาณเก้าโมงได้มั้งพี่แจ๊คเก้าโมงสิบโมงนะครับทุกคนก็ ในบ้านก็อยู่กันในห้องรับแขก อืม ครับ
ก็ดูข่าวไปทานข้าวเช้าอะไรกันไปวันอาทิตย์ แล้วข่าวมันตัดเข้าข่าวด่วนมา อืม
ก็เกิดเนี่ยมีข่าวสึนามิเนี่ยมา เราเนี่ยตกใจมาก คนในบ้านก็ตกใจเฮ้ยมัน มันเป็นพื้นที่ที่อาเราอยู่นี่
พ่อก็เอ้ยโทรหาอาเลยต้องรีบโทรหาอาเลยเราก็กดโทรศัพท์แต่ว่าติดต่อไม่ได้แล้วพี่แจ๊ค อืม
มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ติดต่อหลายครั้งก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ โอ้อันนั้น
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็ผ่านไปประมาณสัก สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงประมาณนี้พี่แจ๊ค ครับ
พี่ชายคนโตที่เป็นลูกของอาเขาโทรกลับมาที่บ้าน
ผมแล้วก็เป็นคนรับโทรศัพท์อีกเราก็เอ้ยเป็นยังไงบ้างพี่
ก็สอบถามกันเขาบอกว่าเออโอเคพี่ปลอดภัยดี
คือทุกคนในบ้านปลอดภัยเนี่ยโชคดีมาก นะครับทุกคนในบ้านปลอดภัย
ด้วยความโชคดีของพี่ผมไปทำธุระที่ภูเก็ตพอดี
ภูเก็ตก็เข้านะแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ทีนี้ อาผมเนี่ย หลังจากที่เราติดต่ออะไรกันได้เนี่ยพี่
ก็มีการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเล่าเหตุการณ์ให้ฟังซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวผมจะขอเริ่มของเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดในวันเกิดเหตุเลยนะพี่
ซึ่งอาผมอะก็หนีรอดมาได้นะครับคืออย่างนี้ครับ
ในวันนั้นเนี่ยอาบอกว่าณเวลาเช้าเช้าเลยครับ
พอเป็นวันอาทิตย์ด้วยคนมันเยอะก็เด็กก็อยู่บ้านหมด
ทุกคนที่ทำงานก็อยู่ที่บ้านหมดนะครับ
ในช่วงเช้าเนี่ย อาผมก็ทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ
แล้วครับพี่มันมีเสียง เหมือนเสียงชาวบ้านเขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
น้ำมันลดไปเก็บปลาเร็วประมาณนี้ฮะ
เหมือนทุกคนก็ตื่นเต้นที่เห็นน้ำมันลดไปไกลมาก
ณตอนนั้นต้องบอกว่าคนไทยแล้วก็คนในทางแถบทางใกล้บ้านเรา
ไม่รู้จักคำว่าซึนามิ ไม่รู้ว่าไอ้เหตุการณ์แบบเนี้ย ไม่รู้จัก
ถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
พอเห็นน้ำรถผมเห็นข่าวเหมือนกันทุกคนวิ่งลงไปในหาดไปเก็บปลา

ใช่ครับอาก็ได้ยินเสียงนะครับ อาก็เอ๊ะมันอะไรกันนะครับ
อาผมก็เลยเดินออกมาที่หน้าบ้าน อืม
บ้านอาผมเนี่ยเป็นห้องเป็นแบบเหมือนกับเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ปลูกง่ายฮะอยู่ริมสระน้ำประมาณนี้ฮะริมริมอ่างน้ำอะครับพี่
แล้วทีนี้เนี่ยสักพักเดียวครับอาผมบอกว่ามองไปเนี่ยมองผ่าน บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ซึ่งบ้านเนี่ยพี่หลังคามันต้องสูงพอสมควรนะน่าจะมีประมาณสักสองสามเมตรนะพี่หลังคาบ้านนะนะ
เขาบอกว่าเขาเห็นฟองครับฟองน้ำขาว เป็นกำแพง ครับพี่เป็นฟองน้ำ อื้อหือ ครับ
เลยหลังคาบ้าน ใช่เห็นจากหลังคาบ้านอาผมก็อะไรอะมันเกิดอะไรขึ้น
สักพักเดียวพี่พวกคนงานต่างด้าวที่มาทำงานประมงอะครับที่เขาอยู่ในในช่วงหน้าหาด ช่วงสะพานปลาเป็นเป็นหน้าหาดอะนะพี่ อืมอืม
ก็วิ่งกันออกมา วิ่งวิ่งวิ่งกันออกมา อาผมก็เฮ้ยอะไรประกอบกับเสียงที่มันเสียงคลื่นคลื่นมันมาอาบอกว่าเสียงมันดังมาก นะครับ มันดังมาก
ทีนี้อาผมก็ยืนตกใจอยู่หน้าบ้านเอ้ยเป็นอะไรกันด้วยความที่อาเราเป็นคนที่มีค่อนข้างที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีคนนับถือมากในหมู่บ้าน อืม
พม่าคนหนึ่งเนี่ยฮะก็เลยวิ่งมาแล้วก็ดึงมืออ่าเราวิ่ง หนี อ่าเราก็เอ้ยอะไรเดี๋ยวของในบ้านก็เยอะแยะ หนี อืม
มันเหมือนในหนังเลย มันแบบ เสียงน้ำที่มันกวาดทุกสิ่ง ทุกอย่าง ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ
ขึ้นไปทัน อืมก็เฉียดนะน่ะ อ่า ทัน ก็รอดไป ครับอาผมก็
รอดไปแต่ว่าทีเนี้ยพอจังหวะนั้นเนี่ยน้ำมันลงไปอีกรอบ สักพักเนี่ยฮะน้ำก็ลงอีก อ่า
พอจังหวะน้ำลงนะอาบอกว่ามองกลับไปเนี่ยมันเตียนไปหมดเลยครับ อืม
มันเตียนไปหมดเลยพี่ทุกอย่างโดนกวาดลงน้ำไปหมด อืม
แต่นะครับ พอน้ำมันลง ทุกคนก็ เหมือนเฮลงกลับไปที่ พื้นที่ของตัวเองอืม
เพราะนึกแล้วว่า คือแน่นอนแน่นอนว่า มันจบแล้วมันจบแล้ว อืม
มันมีคนข้างตัวที่มีทั้งหายไปทรัพย์สินภายในบ้าน
ทุกคนก็อยากกลับไปดูใช่ไหมครับ ก็เดินกันลงไปดูมาอีกรอบ
ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งพี่รอบสองหนักกว่ารอบแรกครับ ครับ
เป็นเอฟเฟคที่หนักกว่าครับขึ้นมาตึ้งก็คนก็โดนคนก็โดนกวาด
อาบอกว่าต่อหน้าต่อตาเลยนะโดนกวาดไปเลี่ยมเลย อืม
แต่ตัวอาไม่ได้ลงไปครับ สุดท้าย อะเรื่องนี้ก็ เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นสูญเสียเยอะแยะมากมายนะครับพี่
อ่าในช่วงนั้น อ่าอาเราก็ไปอยู่ที่ศูนย์ประสบภัยอย่างนี้แต่ว่า
โชคดีที่ว่าบ้านผมไม่มีใครเสีย หลังจากเรื่องอาผมไปนะฮะ
ผมก็จะได้ยิน ผมจะมีเพื่อน นะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือเป็นรุ่นพี่นะครับ
ที่น่าจะรับราชการอะไรสักอย่างอยู่ที่นั่นกลางไม่ได้นะครับพี่
ก็มาเจอกันปีปีไม่กี่ปีที่แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังอีก อืม
ว่าตัวเขาเองเนี่ยประสบเหตุโดยที่โดนน้ำเนี่ยพัดลงไปเลย อืม
นะครับเขาบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขา ทำอะไรไม่รู้
อยู่ช่วงบริเวณหน้าหาดอันนี้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ อ่า ครับ
เขาบอกว่าในช่วงเขาบอกว่าเหตุการณ์ปกติเลยอืม
แสงแดด น้ำทะเลทุกอย่าง perfect นักท่องเที่ยวอยู่หน้าหาด
นอนอาบแดดเพราะอะไรพี่แจ๊ควันที่ยี่สิบห้าเป็นวันคริสต์มัส

พอเช้าก็ออกมาอาบแดดอะไรกันตามปกติ
เขาบอกว่าน้ำมันเริ่มลดลงไป
โดยที่มันโดนน้ำโดนดูดวู้

แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบา
คนนะครับเขาเห็น

นะครับ ซึ่งระยะเวลาในในในการที่น้ำมันลงไปเนี่ย แล้วมันมันมันมันชาร์จขึ้นมาเนี่ยพี่
มันเป็นระยะเวลาแค่หลักนาทีนะ แป๊บเดียวขึ้นมาละ อ่า ครับ
พี่ผมก็บอกว่ารุ่นพี่ก็บอกว่าเห็นเนี่ยมันเห็นมาไกลๆนะต้อง อืม
เห็นเป็นฟองมาแล้วพอถึงฝั่งเนี่ยมันค่อยสูงขึ้นเรื่อย
ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยแล้วก็ตีตูมลงมา
ตอนนั้นเขาบอกว่าตัวเขาเองอยู่ห่างจากหาดนะ ประมาณสักไม่เกินไม่เกินสามสิบเมตรประมาณครับ
ใกล้มากพี่แจ๊คเขาก็วิ่งทีนี้จังหวะที่วิ่งเนี่ยมันไม่ทัน
น้ำมันก็พัดไปเลย นะครับเขาบอกว่าน้ำมันมาเหมือนเอ่อเหมือน อืม
เหมือนเหมือนน้ำตกที่มันไหลแรงลำทานที่ไหลแรงแรงประมาณนี้ครับ
พอมาชนตัวเขาเนี่ยน้ำมันมามาประมาณสักเอวเข่าประมาณเอวประมาณนี้ฮะ
เขาก็ล้มลงไปคราวนี้เขาบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้แล้วสติมันดับปุ๊บไปเลย
เขาบอกว่าระยะเวลานานเท่าไหร่ไม่ทราบนะพี่แจ๊ค
ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาตื่นอยู่บนเขาเรียกว่า ชั้นสองของของอาคารอาคารหนึ่ง นะครับ อ่าอ่า
ซึ่งมันเป็นมันเป็น terrace ออกมาแล้วเขาไปอยู่บนนั้นอะ ได้ยังไงก็ไม่รู้ ครับ
เขาตื่นมาแล้วเขาบอกว่า มึนมึนไปหมด นะครับเนื้อตัวเนี่ยมีแต่แผลหัวแตกอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วมองกลับไปเนี่ยเขาบอกว่าเตียนหมดแล้วมีแต่คนนอนเสียชีวิต
เขาบอกว่าเขารอดมาได้เพราะว่าน่าจะเป็นจังหวะที่เขาโดนน้ำเนี่ยหอบขึ้นไป
แล้วไปอยู่บนนั้นพอดีเฮ้ยมันเลยกลายเป็นว่า ปฏิหารมากเลยเนี่ย
ใช่ครับมันเลยกลายเป็นว่าไม่โดนเอาจริงที่คนเสียชีวิตมันเกิดจากการกระแทก ใช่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
แต่นี่คือผมว่ามันคือปฏิหารแล้วก็มันหนึ่งในล้านเลยนะที่มันจะรอดจากตรงนี้ได้อะ
แน่นอนว่าเพื่อนกู้ภัยที่ไปก็เจอ พี่ที่หรือว่าพี่เพื่อนเราที่อยู่ในในในที่นั้นเขาก็เจอ
เหตุการณ์หนึ่งที่ผมอยากจะขอเล่าก็คือ อันนี้เป็นเหตุการณ์ของ พี่กู้ภัยก่อนที่เขาไปนะครับ อืม
ก็คือในวันที่เกิดเหตุไปไปช่วยไปไปช่วยเหลือนะครับพี่ เขาบอกว่าน่าจะเป็นวันที่เจ็ดหรือวันที่สิบเนี่ยจำไม่ได้ อืม
เจ็ดวันถึงสิบวันนี้ก็ยังหากันอยู่ครับทั้งทางทะเลทางบก โอ้เป็นเดือน
นั้นน่ะ ใช่ใช่ครับ อ่าเขาบอกว่า มันเป็นช่วงกลางคืนคราวนี้หาในวันกลางคืน
เขาก็แยกกันไปตอนนี้แบ่งทีมกันไปเฮ้ยห้าคนทางนี้สิบคนทางนี้นะครับ
ก็เดินกันไปเพราะว่าพื้นที่เนี่ยรถใหญ่มันเข้าไม่ได้
บางพื้นที่ก็ต้องใช้เวลาเขาเรียกว่าเดินกันไปแล้วก็เอาอุปกรณ์ไป
เขาบอกว่าเข้าไปเนี่ยเขาเห็น อ่ามันเป็นบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับ
ที่ค่อนข้างละเอียดสุดแล้วก็มีกองของไอเศษซากประหลักหักพังเนี่ยนะครับ
ได้ยินเสียงเรียกขึ้นมาเป็นเสียงผู้ชายเรียกว่าช่วยด้วยแบบทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินสองคนนะฮะไปกันประมาณห้าหกคนได้ยินสองคนเขาก็มองหน้ากันแล้วเฮ้ย
มีเสียงเรียกจากจากจุดนี้ทุกคนก็กรูกันไปนะครับ
ทีนี้ระหว่างที่วิ่งไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคิดขึ้นมาได้อะ อืม
เฮ้ย เป็นไปได้เหรอเจ็ดวันมีคนรอดแล้วพูดเรียกเราดังได้ขนาดนี้

พอเข้าไปเนี่ยนะครับพี่ เห็นเลยว่ามีคนเรียกอยู่ข้างในบ้าน นะครับบริเวณหลังบ้านนะครับ
เป็นคนเป็นผู้ชายนะเรียกทางนี้ทางนี้ช่วยลูกผมด้วย
ประมาณนี้ทุกคนก็เข้าไปนะครับพอเข้าไปปุ๊บผู้ชายคนนี้หาย
หายไป แต่กลายเป็นว่าไปเจอ อืมอืม
เขาเรียกอะไรร่างผู้เสียชีวิตเป็นเด็ก ไปเจอศพเด็กพี่ เจอศพ
อยู่บริเวณมุมมุมของบ้านด้านหลังบ้านนะครับ
ทุกคนก็เฮ้ยเจอแล้วก็ก็ช่วยขึ้นมานะครับแต่ว่าเจ็ดวันนะพี่
ผมว่าเขาคงมาอยากให้ไปเจออะ คือถ้าไม่เดินเข้าไปก็ไม่เจอ ใช่ ใช่
ทีนี้ทุกคนก็เฮ้ยแล้วผู้ชายคนนั้นหายไปไหน
ทุกคนก็ช่วยกันหาสิสุดท้ายหาไม่เจอพี่แจ๊ค
ก็คือก็น่าจะเป็นเหตุ พ่อคงเสียไปแล้วล่ะ
พ่ออาจจะเสียไปแล้วอาจจะร่างอาจจะถูกเก็บกู้ไปแล้ว ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเจอศพลูกอันนี้คิดเอง

ผมว่าก็ประมาณนั้นนะครับ อ่าทีนี้ผมก็ได้มีโอกาสกลับไปพี่แจ๊ค
มันเป็นโอกาสที่ เราอะไม่อยากไปหรอก
แต่บังเอิญว่าในช่วงนั้นเนี่ยพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ
หน่วยงานต่างๆก็มีการช่วยเหลือ ครับ
เรื่องของสาธารณูปโภคนะครับเรื่องของการสร้างบ้านใหม่ให้มีโครงการ

พี่ผมก็ได้โอกาสได้บ้านหลังใหม่
ทีนี้ พอบ้านมันเสร็จหลังจากนั้นประมาณสามปีถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่แจ๊ค
ประมาณสามปีนะผมกลับไปพี่แจ๊ค อืม
แวบแรกที่เราเห็นหมู่บ้านนะครับ
มันความรู้สึกมันยังไงเดีย มัน

คือสิ่งที่ผมเคยเห็นนะพี่แจ๊คในการไปครั้งแรกก่อนเกิด

คือมันมันต่างกันโดยสิ้นเชิง

โทษนะพี่มันเหมือนหนังซอมบี้ที่มันหายไปหมด
เหลือแต่อาคารบ้านเรือนที่มันเป็น ต่อเป็นเสาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จะมีบ้านคนที่เข้าไปอยู่บ้างหลอมแหลม
เล็กน้อยอาจจะเป็นแบบสมมตินะสิบตอนหนึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
รวมทั้งบ้านพี่ผมด้วย แล้วบ้านพี่ผมเนี่ย อืม
ตั้งอยู่ใน location ที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร
บ่อน้ำของหมู่บ้านที่เป็นบ่อน้ำใหญ่ๆคล้ายๆทะเลสาบขนาดเล็ก
อยู่ตรงนั้นเลย ใช่ ใช่ครับ เหมือนอ่างเก็บน้ำอะไรพวกนี้ นะ
อะเราก็ไปนะครับ พอผมไปเนี่ย ก็จะนอน
รู้สึกจะอยู่ประมาณสักสามวันสองคืนหรือสี่วันสอง
ผมจำไม่ได้นะพี่แจ๊คนะแน่นอนพี่น้องเจอกัน
ก็มีการกินมีการดื่มกันเรื่องปกติครับ เราพยายามจะไม่พูด
จะไม่เราจะพยายามจะไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิด
เราจะไม่ถามผมไม่ถามผมไม่อยากไปจี้ใจดำเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
สุดท้ายก็มีพี่บ้านฝั่งตรงข้าม เขาเดินมาคุยด้วย
เดินมาเดินมาเดินมาร่วมกินด้วย พอมันดึกเข้าพี่แจ๊ค
เขาก็พูดขึ้นมาเองประมาณว่าเนี่ยบ้านพี่นะ
ตอนมันเกิดนะ ตรงนี้ก็ลายหนึ่งตรงนั้นก็ลายหนึ่ง
เขาพูดนะบางคนที่มาเห็นดูไม่ได้เลย
ผมก็เลยถามว่าเอาพี่เห็นได้ไง เขาบอกว่าในวันที่เกิดสึนามิ
เขาทำงานอยู่ต่างประเทศ ครับ เขากลับมาที่เมืองไทยในวันที่เกิดเหตุพอดี
วันที่ยี่สิบหก เขาถึงเมืองไทยวันที่ยี่สิบห้า อ่า
เขาเดินทางกลับมาถึงที่พังงาวันที่เช้าวันที่ยี่สิบหก นะครับ อ่าอ่า
กำลังจะเข้าเนี่ยกำลังจะกลับมาที่บ้านเนี่ยฮะเพื่อมาหา
ภรรยาแล้วก็ลูกอืมสรุปว่าเกิดเหตุพอดีอืม
เขาก็เข้าไม่ได้เลยพี่แจ๊คคราวนี้นะครับ พอเหตุการณ์มันเขาบอกว่า
พอมันมันสงบเนี่ยไม่เกินสองเขาลุยเข้าไปเลยนะพี่แจ๊ค
เขาบอกว่าเชื่อไหมโครนเนี่ย มันมันสูงมาก ครับ
ลุยเข้าไปเนี่ย นึกว่าเป็นเศษไม้แต่เขาก็เคลียร์ อ่า
ไม่ใช่ ศพ อ่า ศพอืม ครับ ผู้เสียชีวิต นะครับ
ก็เดินไปถึงบ้านเขาบอกว่าสิ่งที่มันแย่ก็คือเขาพยายามหา
ลูก แล้วก็ภรรยาครับบ้านเขาผมเห็นนะ
มันเป็นบ้านปูนนะพี่แจ๊ค เขาบอกว่าศพของลูกกับเมียเขาเนี่ย
ติดอยู่ในบ้านเลยเหมือนโดนน้ำมันเข้ามาทางหน้าต่างอะไรแล้ว
ม้วนของซากอะไรอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลย อะเราก็ทีเนี้ย อืม
พอเราฟังใช่ไหมพี่เราก็เออเราเรียกเขาโกนะ
โกพอแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยอย่าเล่าเลยผมไม่ได้ต้องการ
หดหู ใช่พี่ อะพอเราพอโกเขาเล่าเสร็จอะเราก็
เลิกวงนอนครับ ผมเนี่ย ได้นอนในห้องที่เขาไว้เก็บของ
นะครับ พยายามอยากขอนอนห้องรับแขกแต่เขาไม่ให้นอนประมาณว่า
เดี๋ยวยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปนอนในห้องนี้
ยักษ์ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยถามว่ากลัวไหม ผมมีความกังวล กลัว
มี feeling ในในความกังวลตลอดเวลาที่อยู่ตรงนั้นเลยพี่ อืม
บอกไม่ถูกแล้วกลิ่นอะกลิ่นมันจะไม่เหมือนข้างนอก
กลิ่นมันแปลกแบบผ่านไปสามปีแล้วนะครับ ผมก็เข้าไปนอนพี่แจ๊ค
อ่าน่าจะอยู่ในช่วงที่สลึมสลือหรือกำลังจะหลับเนี่ยแหละพี่
ผมก็มีเสียงคุยกันได้ยินเสียงคุยกันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กในห้อง อืม
เราก็เลยเสียงใครคุยก็เลยลืมตาขึ้นมาพี่แจ๊ค
พี่แจ๊คเชื่อไหมผมเห็นคน คนแก่นะเป็นผู้ชายนะ อืม อืมอืม
แต่ตัวเท่านี้ตัวเท่าฝ่ามือผมเนี่ย เฮ้ย ใช่ ตุ๊กเล็กกันนะ
ตัวเล็กๆครับคือผมนอนแต่ผมนอนตะแคงอยู่อย่างเงี้ยพี่ อ่า
ลืมตาขึ้นมาในมุมห้องห้องนั้นผมเห็น คนแต่ตัวมันเล็กอะ
เฮ้ย อ่า ตัวมันเล็ก ครับแล้วเสียงมันก็เหมือนเหมือนแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
อย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยอะไรพยายามเพ่งมองว่าอะไรวะ
สุดท้ายพอผมเริ่มเพ่งคราวนี้เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยไม่ได้หลับนะ อืม
เขาก็ค่อยๆวุบแบบมันมันมันมันจะบอกว่าขยายแบบในหนังก็ไม่ใช่
มันจะพึบ อืม บอกไม่ถูกแล้วเขาก็ตัวเหมือนเราปกติ อ่า
เห็นชัดเลยพี่เป็นคนแก่ แล้วพูดกับผม บอกว่า มึงอะ ครับ อืม
มาเนี่ยไม่บอกกล่าวกูเลย

เดินเข้ามาพี่ แต่งชุดคล้ายๆเอาตรงนะใส่เหมือนกับ อืม
ผ้าถุงอะแล้วก็เสื้อชาวบ้านอะเดินเข้ามาประมาณว่าอย่าไปว่าเขา
ประมาณว่าห้ามห้ามคนแก่คนนี้เราก็มองด้วยความที่น่าจะช็อกนะตอนนั้น
อืม เขาบอกว่าผู้ชายเขาบอกว่าพรุ่งนี้มึงทำบุญให้กู ด้วยนะ อืม อืม
ห้ามลืมนะประมาณเนี้ยเน้นเราแล้วเขาก็ พัวหายไป ค่อยๆลางๆ อืม
ร่างหายไป นั่นเป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอ นะครับ แต่ เช้ามาผมก็ทำงานบุญอืม
อะไรให้ปกติพี่แจ๊ค เป็นลักษณะของ เจ้าที่ อืม น่าจะเป็นเจ้าที่พี่
เพราะว่าตื่นเช้ามานะผมก็มีการเล่าให้พี่ชายฟังว่าเฮ้ยเมื่อคืนเจอแบบเนี้ย
แบบเนี้ยมาเขาก็บอกเฮ้ยไม่ต้องคิดเยอะเจ้าที่หรือเปล่า อืม
แต่พี่แจ๊คเชื่อไหมว่าบ้านพี่ผมอะอย่างที่บอกตั้งอยู่บนบริเวณ อ่า
ริมสระน้ำหรือบ่อน้ำที่ผมบอกพี่ใช่ซึ่งบริเวณนั้นอะ
เก็บน้ำของหมู่บ้านของตำบลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถูกครับ
ซึ่งบริเวณนั้นอะพี่คาดว่านะ คาดว่า โอ้โห อืม
บ้านเนี้ยประมาณประมาณสักสามร้อย สามถึงสี่ร้อยคนนะพี่ เยอะนะ
แต่ศูนย์หายหลักพันนะพี่ โอ้โหอย่าบอกนะครับ
บริเวณบ่อน้ำนั้นเนี่ย มีการขุดแล้วนะพี่เจอบ้างนะครับ
ไม่เจอบ้างครับ แล้วทุกวันนี้พี่ชายผมก็พูดอยู่ครับว่าใน
เนี้ย ก็น่าจะต้องมีผู้เสียชีวิตหลงเหลืออยู่ครับ ที่หาไม่
เจอ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาที่น้ำกวาดมา มันกวาดทุก ใช่ครับ
สิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงคนด้วย แล้วไม่รู้ว่าต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับ
กวาดโทษนะฮะ ร่างของคนอะ มากี่คนถูกแล้วบ่อน้ำมันเป็นหลุม
ใช่ พอมันถูกกวาดเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ ถมลงไป ครับ
นี่คือบ่อน้ำที่ ผมเชื่อว่าทุกคน ที่เสพข่าวในช่วง
นะครับก็จะรู้ว่าหมู่บ้านนี้จะมีบ่อน้ำเนี่ยที่หา
กันครั้งใหญ่เลย ที่บอกว่าหายเป็นพันคือหายเป็นพันในที่
เนี้ยไม่รู้ว่าหายไปไหน แต่เป็นไปได้ว่าน่าจะอยู่ที่ ใช่
บ่อน้ำเนี้ย คาดกันว่าครับพี่ เพราะอย่าลืมพี่หมู่บ้านอยู่เป็นพัน

ยังไงก็หาไม่เจอคือจะหาเจอทางเดียวสูบน้ำออกให้หมด
ทำแล้วพี่ ทำครับทำเขาทำกันแล้วครับ คือมีการขุดอย่างที่ผม ทำแล้วเหรอ
บอกมีการเอาแมคโครลงไปขุด หาอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้กำลังค้นหามันไม่
สามารถขุดได้ทั้งหมดต้องบอกงี้ก่อนพี่แจ๊ค ใช่ เพราะทุกมันมัน
มันกวาดดินมา มันกวาดซากบ้านมา ต้นมาโอ้โห ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้การที่น้ำมาเนี่ยมันทำให้บ่อมันลึกขึ้นเท่าไหร่
ขยายวงกว้างไปอีกเท่าไหร่ ต้นไม้ยังเตียนเลยพี่
จริงแล้วบ่อมันอาจจะลึกกว่าเดิมแต่พอน้ำมันพัดทุกสิ่งทุกอย่างมา
เวลาสมมติน้ำมาไงพี่ จังหวะที่มัน ดูดกลับเนี่ยพอมันลงไปในมันดูดกลับเนี่ยด้วยความที่เป็นแอ่งของบ่อเนี่ยมันอาจจะม้วนม้วนม้วนม้วนม้วนหรือเปล่า ใช่ ใช่ อ่าน่ากลั
พัดถมไปเรื่อยสองครั้งครับพี่น้ำมาสองครั้ง
แล้วทีนี้รอบอ่างเก็บน้ำนั้นเจริญ
ใช้คำว่าหนาแน่นดีกว่า เดี๋ยวนี้มันมีไม่แค่ไม่กี่หลังนะที่มาอยู่ ทุกวันนี้เหมือนกัน ก็ยังไม่ได้แบบหูมาเต็มพื้นที่
ไม่ใช่ครับ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะทำใจไม่ได้ แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินที่มันมันสร้างขึ้นมาใหม่มันต้องใช้เงินไง มันก็ต้องใช้เงินจำนวน ผมว่าใช่ อ่าใช่ครับ
ไม่น้อยนะเพราะบางคนหมดตัวแล้วเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยามันแน่นอนนะครับมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดไง
ถ้าเป็นเราเราสูญเสียแบบนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน ครับพี่อ่าแล้วก็ ใช่ใช่

เอ๊ะดึกดึกดื่นๆมาเดินอะไรตรงนี้นะครับ

ดึกแล้วเนี่ยไปไหนกันไปไหนเดี๋ยวผมไปส่งไหมเพราะว่ามันมันดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝรั่งก็ตอบมาว่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ทุกคนก็ขึ้นบนหลังกระบะแกก็ขับไปจะขับไปส่งนะครับ
อ่าแกก็ขับไปแกก็ถามว่าฝรั่งอะจะไปไหนประมาณนี้ฮะอืม
ก่อนที่จะขึ้นกระบะฝรั่งก็พูดขึ้นมาโรงแรมโรงแรมหนึ่ง ครับ
ที่เขาหลักนะครับขับไปเรื่อยเนี่ยด้วยด้วยความคิดอะพี่
ที่มันคิดขึ้นมาได้นะเวลานั้นช่วงขณะหนึ่งว่า เฮ้ย พื้นที่มันยังไม่ได้ถูกเปิดให้ท่องเที่ยวนี่หว่า อืม
ฝรั่งมายังไง เออ เออ เอ แล้วจะ ไปโรงแรมนั้นทำไม แล้ว นักท่องเที่ยวมายังไง
พอคิดได้พี่แจ๊ค เออ ก็ชิดซ้าย แล้วก็หันไปดู ครับ หาย อืม ไม่มีใครอยู่ท้ายกระบะแล้ว อืม
ก็เป็นเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับพี่แล้วก็เป็นคนส่วนมากที่ได้ยินได้ฟังมาว่า
จะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับพี่แจ๊ค คือต้องบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่คุณต้องเล่าให้ฟังอะครับ
มันมันมันเป็นเหตุการณ์ที่ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาสิบเก้าปี
ครับ มันก็ยังมีการถูกพูดถึงอยู่เรื่อยแรกแรกเนี่ยอาจจะหนาหูหน่อย
นะครับเรื่องลักษณะแบบนี้ครับคนพื้นที่ส่วนมากหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วนะ
ขับรถจะเจอเหมือนกับเป็นชาวต่างชาติโบกรถเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอะ
พอจอดรับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือพามาแล้วเนี่ยหาย อันเนี้ย เหมือนเป็น ครับพี่
ของที่นั่นเลยนะ ถามว่าสำหรับเราเบสิกไหมไม่แต่ของเขาอะเบ
เบสิกของการเจอแบบนี้แต่ทุกวันนี้เรื่องของ ผมว่าการเวลามันอาจจะทำให้สิ่งพวกนี้
มันค่อยๆจางค่อยๆบางลงแต่ มันก็ยังมีการพูดถึงอยู่เป็นระลอกระลอกเพราะ อย่างที่บอกคือจากที่ผมได้มีโอกาสไปไปเที่ยวมาล่าสุดเมื่อประมาณสัก น่าจะสักปีสองปีที่ ผ่านมา ครับ
ประวัติศาสตร์บางอย่างหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างหรือความที่มันเป็นความสูญเสียบางอย่างเขายังคงอนุรักษ์เอาไว้ นะครับ ใช่ครับ
ยังมีการ อนุรักษ์จุดนี้ไว้เพราะว่ามันเป็นจุดที่มีคนเสียชีวิตเยอะ มันมีการอนุรักษ์ตรงนี้ไว้เพราะมันเป็นเรือที่มันถูกพัด ขึ้นมา จากทะเล ครับ ถ้า เข้ามา
ใช่แล้วก็เอาตั้งเป็นอนุสรไว้ตรงนั้นเลยเพื่อเอาไว้เตือนเหตุการณ์ที่มันสำคัญที่สุดของโลกเหตุการณ์หนึ่ง ใช่
ซึ่งมันเกิดกับประเทศไทยก็หนักแล้วก็ประเทศที่อยู่รอบเราก็หนักเหมือนกัน
อย่างที่บอกคือยุคนั้นสมัยนั้นน่ะ ทางแถบบ้านเราไม่รู้จักหรอกครับคำว่าสึนามิคืออะไรก็ไม่รู้

ผมดูข่าวผมฟังข่าวผมจะมองว่าคำว่าซึนามิซึนามิในความรู้สึกผมอะมันเล็กซึนามิอะมันดูแบบเล็กอะไรอย่างเงี้ย
แต่โอ้ มันน่ากลัวกว่ากว่าที่เราจินตนาการกว่าที่เราคิดมาก แล้วก็ผมได้มีโอกาสไปหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วสามวัน
อย่างที่บอกคือทุกอย่างราบเป็นหน้ากลองนะครับแล้วก็เชื่อเถอะครับว่าที่ผมไปอะศพก็ยังอยู่บริเวณนั้นอะ
เพราะหนึ่งโทษนะฮะ กลิ่น กลิ่นที่แบบโหไม่รู้ว่ากลิ่นทั้งซากสัตว์ทั้งอะไรพวกนี้หรือว่าแม้กระทั่งศพของคนเองก็อยู่ตรงนั้นเยอะ
เพราะฉะนั้นพอเวลามันผ่านมาผมว่าตอนนี้ พวกเรา หรือว่าทั้งโลกก็ได้รู้จักคำว่าสึนามิแล้ว
อย่างน้อยมันก็มีตัวช่วยป้องกัน ช่วยเตือนภัย ในเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต สมมุติว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะเหมือนเมื่อปีสี่เจ็ดนั้นเช่นแผ่นดินไหวเกิดขึ้นคนจะเริ่มตื่นตัวกันแล้วครับครับครับครับ
อย่างผมไปล่าสุดก็น่าจะประมาณสามสี่ปีที่แล้วพี่
ก็ทุกอย่างป้ายบอกทางหนี ระบบ กระจายเสียงนะครับอะไรประมาณนี้พี่
แล้วก็ที่สำคัญคือทุกวันนี้ซากประหลักหักพังบางส่วน
ยังฟื้นฟูไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมกล้าพูดเลยในในบางจุดนะครับ
แต่อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้พูดให้ทุกคนกลัวการไปเที่ยว
สถานที่แบบนี้นะเพราะว่าผมก็ไปเที่ยวบ่อยนะครับ
ไปก็ไปเดินดูว่าอ๋อเหตุการณ์ตรงนี้มันเคยมี
เขามีการไว้อะไรกันทุกปีเราก็จะได้เห็นอ๋อตรงเนี้ยมัน
แต่เราก็เข้าไปพักตามปกติเพราะมันผ่านเวลามานานแล้วใช่พี่
เราต้องอยู่กับมันให้ได้อะครับในเมื่อเรารู้ว่าภาคใต้ของเราอะ
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เราจะไม่ไปเพราะกลัวผี ใช่ครับ
มันก็คงจะไม่ได้ไง ทำใจอยู่กับมันให้ได้ ใช่ถูกต้อง
มันไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ไปแล้วจะเจอทั้งร้อยคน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
เพราะฉะนั้นข่าวพวกนี้นะเราก็ถือว่าเป็นข่าวที่เอามาเล่าสู่กันฟัง
เป็นข่าวที่พอผ่านวันนี้ไปครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีการพูดถึงเรื่องพวกนี้อีก
ก็จะมีคนเอามาเล่าอีกอยู่เรื่อยอย่างน้อยมันก็ดีครับ
เพื่อจะได้เป็นการเตือน นะครับว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
เราจะได้ไม่ลืม ว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวเรายังไง นะฮะใช่ครับ ถูกต้องครับพี่
ที่สำคัญภาคใต้ของเราทะเลของเราสวยอันดับต้นของโลก สวยมากครับ
อ่านะฮะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ ย้อนรอยหายนะครับ
มันเป็นหายนะที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ขอบคุณคุณต้องมากที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน ถูกต้อง
ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ ขอบพระคุณฮะ ฝากถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
ประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือจะเป็นเรื่องที่ได้ยินได้ฟังมา
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ และเหมือนเดิมครับสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรงเราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนๆจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลเหมือนเดิมที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่
ส่วนแขกรับเชิญของเราสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนั้นต้องคอยติดตามกันให้ดีสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลา
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันวันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีนะครับ
ขอบคุณคุณต้องข้าวหมูแดงครับข้าวมันไก่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ